สวัสดีค่ะ แฟนๆ ไทยรัฐทอล์กแต้วณฐพรเตมีรักษ์นะคะ
วันนี้ก็อยากจะออกมาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ
ที่เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ของการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ
เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีผลกระทบไม่มากก็น้อยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการที่เราต้อง กักตัวเองอยู่ในบ้านนะคะ
ไม่ได้ไปทำงานหรือว่าเอ่อความเครียดในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินที่มัน หยุดชะงักแล้วก็ฝืดเคืองนะคะ
ยังไงก็ เอ่ออยากให้ตอนนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ
เพื่อที่เราจะได้ ไม่เป็น คนที่มีเชื้ออยู่ในร่างกายนะคะ
เพราะว่าเรากำลังต่อสู้อยู่กับสิ่งที่เรียกว่ามองไม่เห็นก็ไม่อยากให้ทุกๆท่านประมาทนะคะ
ใครอยู่บ้านได้ก็อยากให้อยู่นะคะแต่
ใครที่อาจจะต้องมีหน้าที่ที่จะต้องไปทำงานก็ ระวังเป็นพิเศษหน่อยนะคะ
ดูแลตัวเองให้ดีกันทุกๆท่านเลยนะคะ
กลับบ้านมาก็ รีบอาบน้ำนะคะ
แล้วก็ ไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน ที่ที่เสี่ยงนะคะ
ยังไงฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
แล้วก็ เอ่อสำหรับแต้วก็ค่ะ งานก็ไม่ได้ทำ กองละครก็ปิดหมดนะคะ

ก็ถือโอกาสใช้เวลานี้ในการที่จะดูแล คนที่เรารักค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะออกไปทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็
ช่วงนี้ก็จะได้อยู่กับท่านอย่างเต็มที่แล้วก็ใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ
รวมไปถึงการที่ เอ่อ ออกกำลังกายด้วยสำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เคยเริ่มออกกำลังกาย
เพราะว่า คิดว่าไม่มีเวลาตอนนี้มีเวลาแล้วนะคะ
ลองมาใส่ใจสุขภาพ เพื่อที่จะได้เป็น มีภูมิคุ้มกันที่เราจะต่อสู้วันหนึ่งที่เชื้อโรคมันมาถึงตัวเราเนี่ย
เราก็จะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะ
อย่า อย่าละเลย อยากให้เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
แล้วก็รวมถึงการรับประทานด้วยนะคะ
ยังไงก็ หวังว่าทุกๆท่านจะ ได้ดูแลตัวเองยิ่งขึ้นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายรวมไปถึงจิตใจด้วยสำคัญเลยอันนี้
การที่เรายังไม่ป่วย แต่ว่าถ้าเราไปโฟกัสที่จิตใจที่มันห่อเหี่ยวว่าอุ๊ย
ไม่ได้ไปทำงานเงินก็ไม่มี
หรือว่าอะไรต่างๆนำข่าวสารอะไรเข้ามาคิดในหัวเยอะๆเนี่ย
มันก็จะทำให้จิตเราตกได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพใจด้วยนะคะ
นอกจากดูแลสุขภาพกายแล้วนะคะ
แล้วก็ ทำยังไงใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเลือกที่จะตื่นมาตอนเช้านั่งสมาธิก็ได้ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้ดูลมหายใจทำให้จิตใจเรานิ่งขึ้นมองความเป็นจริง
แล้วก็ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ
แล้วก็อยากจะขอบคุณ ฮีโร่ของเราที่กำลังต่อสู้กับเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะ
คุณหมอพยาบาล แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านเลยนะคะ
ที่ยังยืนหยัดต่อสู้กับเชื้อโรคนี้ให้กับพวกเรานะคะ
พวกเราก็จะดูแลตัวเองค่ะ เพื่อไม่เป็นการเพิ่มการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะคะ
แล้วก็ตอนนี้สำหรับใครที่มีกำลังในการช่วย ก็อยากจะให้ช่วยกันเยอะๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์ หรือว่ากำลังแรงในการที่จะทำ หน้ากากอนามัย หรือว่าการที่จะทำอาหารไปให้คุณหมอ
มีช่องทางไหนช่วยได้ก็อยากให้ช่วยค่ะ ทีละเล็กทีละน้อย เอ่อ เล็กๆน้อยๆ หรือว่าถ้ามีกำลังมากก็ช่วยกันมากนะคะ
แต้วเชื่อว่ายังไงเนี่ยคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ
ฝากดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณหมอ เราจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ
แล้วก็ยังไงเชื่อว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันแน่นอนค่ะ